ไทยนะที่บอกไปแล้วนะคะมาเสิร์ฟความหวานนิดนึงละกัน

คู่นี้เขาคบกันแบบเสมอต้นเสมอปลายดีนะคะ
คุณผู้ชมสาวลิลลี่ค่ะเปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐนะว่า

เป็นแค่ตัวของตัวเองนี่แหละคุณผู้ชม
แล้วก็ทำทุกวันให้มันดีที่สุดนะคะ
ของเธอเนี่ยผ่านอะไรมาเยอะนะคะผ่านด้วยกันมามากเลย
แล้วก็ผูกพันกันทั้งสองครอบครัวเลยนะ
เรื่องงานแสดงตอนนี้ลิลลี่ก็ยังสังกัดวิกอโศกนะคะเหมือนเดิมเลย
แต่ว่ามีผู้จัดการคนใหม่ค่ะก็เป็นคนเดียวกันนะคะ
ที่ดูแลพี่ลีเดียพี่พลอยเชอร์มานนั่นแหละ
และที่หลายคนแซวเรื่องถ่ายเซ็กซี่นะ
เจ้าตัวบอกว่าก็ยังไม่ใช่ตอนนี้ค่ะ
ส่วนเรื่องงานแต่งคนก็ถามกันมาเยอะมากเลยนะคะ
โอ้โหบอกเลยว่าคบกันมาแบบจะแปดปีแล้วคุณผู้ชม
ผ่านอาถรรพ์เลขเจ็ดปีมาแล้ว

แต่ที่แน่ไม่ใช่เซอร์ไพรส์ขอแต่งงานแน่นอนนะคะ

วัยรุ่นสร้างตัวจ้าไปฟังเสียงจ้า
คือเซ็กซี่อะลี่ก็แบบคงไม่โชว์หมด
อาจจะแบบสมมุติว่าถ่ายชุดว่ายน้ำขอเป็นวันพีชไหม

เวลาไปทะเลด้วยกันนางก็รู้ว่าลี่ชอบใส่ชุดว่ายน้ำถ่ายรูป
นางคิดว่าเออถ้าบทมันไม่เกินงามแล้วมันก็แบบ

คือเหมือนแบบโอเคธุรกิจด้วยก็ส่วนหนึ่ง
แล้วก็แพลนที่จะขยายอะไรต่างนานาอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็งานในวงการบันเทิงก็ยังรับซีรีส์ยังรับละครยังรับทุกอย่างเหมือนเดิมเลย

แต่อาจจะมีโปรเจคที่คนยังไม่เคยเห็นอาจจะทำภายในปีนี้อะไรอย่างนี้ค่ะ
ตังแต่งขนาดยอดฮิตเหมือนเดิม
มันก็เรียกว่าเป็นวัยที่คือสร้างเนื้อสร้างตัวนั่นแหละ
ก็คือเหมือนว่าทุกอย่างที่ลี่ทำในตอนนี้ก็คือ
ให้ส่งผลถึงอนาคตอยู่แล้วค่ะทุกอย่างที่ลี่ทำเลย
ไม่ว่าจะเป็นในด้านเรื่องส่วนตัวหรืออะไรก็ตามอะไรอย่างนี้ นะคะ
นะจะบอกว่าสมัยนี้ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกเนาะ

อะไรอย่างนี้แล้วพี่เชอรี่อย่างนี้ก็จะแบบว่าแต่งงานช้าหน่อย

ปลายเลขสามเริ่มต้นอะไรอย่างนี้นะคะ

ที่พูดถึงนี่คือลิลลี่น้องลิลลี่หน้าจอ
หรือว่าเชอรี่ เออล่ะพูดถึงเชอรี่บ่อยแล้วนะ เธอต้องมีเซอร์ไพรส์ ลิลลี่ค่ะลิลลี่